คุณผู้ชมครับในเรื่องของการเตรียมสถานที่ในการจัดเลี้ยงขอบคุณเจ้าหน้าที่
ที่มีส่วนในการร่วมภารกิจในการค้นหาทีมหมูป่าอาคาเดมี่

การกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยนะครับว่า
รัฐบาลจะขอพระราชทานพระราชานุญาต
ใช้สถานที่พระราณพระราชวังดุสิต
เพื่อเป็นสถานที่ในการจัดงานเลี้ยงขอบคุณเจ้าหน้าที่
และจิตอาสาที่มาร่วมภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่า สิบสาม ชีวิต
เพราะทุกคนได้ทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจ
ในการปฏิบัติภารกิจสำคัญในครั้งนี้ได้สำเร็จ
โดยสถานที่ดังกล่าวมีความกว้างขวาง
ส่วนจะจัดงานเลี้ยงในวันไหนนั้น
ตอนนี้จำเป็นที่จะต้องหาบรือเพื่อให้ได้ข้อยุติซะก่อนนะครับ
จากในช่วงของการร่วมงานแล้วก็ต้องเตรียมสถานที่ในการพักด้วยนะ
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ด้านของนายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็บอกว่าในส่วนของกระทรวงจะทำหน้าที่ในการประสาน
และช่วยการพิจารณาว่าจะทำอย่างไรให้เกิดความเหมาะสม
โดยเห็นว่าการที่ประเทศไทยได้รับความสนใจจากทั่วโลก
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะนำไปสารต่อในเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศ
จะต้องทำให้เป็นไปตามธรรมชาติ
ไม่ใช่สิ่งที่ตั้งใจหรือลิงโลดจนเกินเหตุนะครับ
ขอให้ทุกฝ่ายนั้นช่วยกันให้เรื่องดีจบด้วยดีและสวยงาม
อกจากนี้มีเสียงสะท้อนกลับผ่านสถานทูตไทยในต่างประเทศ
ก็ล้วนแต่เป็นไปในทิศทางที่ได้รับการชื่นชมจากทั่วโลกนะครับ